คืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันเช่นเคยนะครับ
ที่พระนครศรีอยุธยามีอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ถูกรถพ่วงสิบแปดล้อเฉียวชน
คนขี่จักรยานยนต์เสียชีวิตนะครับ
คนขับรถพ่วงขับรถหลบหนีครับ
แต่ว่ามีพลเมืองดีขับตามไปได้ทันแล้วก็สามารถควบคุมตัวไว้ได้
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
กล้องหน้ารถบันทึกภาพชายคนหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์ตีคู่ไปกับรถพ่วง สิบแปด ล้อ
แต่พอมาถึงทางโค้งถูกรถพ่วงเฉียวชนจนล้มลง
แล้วทับร่างคนขับขี่รถจักรยานยนต์เสียชีวิต
ซึ่งรถพ่วงหยุดรถห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณหนึ่งร้อยเมตร
หลังเกิดเหตุมีชาวบ้านขี่รถจักรยานยนต์ผ่านมา
และเห็นว่ารถพ่วงสิบแปดล้อคู่กรณีกำลังเร่งเครื่องหลบหนี

ห่างจากจุดเกิดเหตุ สาม กิโลเมตร
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณสี่แยกเสนาปฐุมธานี

ตำรวจเข้าตรวจสอบพบนายสุรพลทัพอุ่นญาติอายุ สี่สิบหก ปี
นอนเสียชีวิตอยู่ในสภาพแขนขาหัก

ใกล้กันพบรถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีน้ำเงินดำล้มอยู่
ตำรวจสอบสวนนายวุฒิชัยคงลาอายุ ยี่สิบแปด ปี
คนขับรถพ่วงสิบแปดล้อที่อยู่ในอาการตกใจทราบว่า

ไม่เห็นรถจักรยานยนต์ตีคู่กันมา

และไม่ได้มีเจตนาหลบหนีแต่อย่างใด
จึงควบคุมตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมาย

ชนกับรถจักรยานยนต์พ่วงข้างบนถนนจรัญญานนท์

ที่เกิดเหตุพบนางสาวสุวัชนีแก่นจันทร์อายุ ยี่สิบ ปี

และลูกสาวอายุสามขวบได้รับบาดเจ็บอยู่ข้างทาง
ใกล้กันพบรถจักรยานยนต์พ่วงข้างคู่กรณีจอดอยู่
ซึ่งก่อนเกิดเหตุนางสาวสุวัจนีและลูกสาวกำลังขี่รถไปทำธุระ

รถจักรยานยนต์พ่วงข้างคู่กรณีขี่ย้อนสอนมาด้วยความเร็ว
หลบไม่ทันจึงเฉียวชนจนได้รับบาดเจ็บ
ปิดท้ายที่จังหวัดสระบุรีเกิดอุบัติเหตุรถเก๋งชนกันเสียหลักพลิกคว่ำ
บนถนนสายพหลโยธินช่วงหลักกิโลเมตรที่หนึ่งร้อยสามอำเภอเมืองสระบุรี
ที่เกิดเหตุพบรถเก๋งฮอนด้าซิตี้สีฟ้าหงายท้องล้อชี้ฟ้า
โดยมีนายทัศพลไทยอาจอายุ ห้าสิบแปด ปีข้าราชการครูเป็นคนขับได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
ห่างออกไปไม่ไกลนัก พบรถเก๋งคู่กรณีจอดอยู่ไหลทาง สภาพล้อหลังขวามีรอยเฉี่ยวชน
นายทัศนอ้างว่าขับรถมาจากจังหวัดชนบุรีเพื่อไปหาญาติที่จังหวัดสระบุรี
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุรถเสียหลักไปชนกับรถเก๋งคันหน้า จึงหักหลบจนรถหมุนคว้าง แล้วพลิกคว่ำหงายท้องล้อชี้ฟ้า